ก็ช่วงนี้โควิดเราก็ยังเจอกันแบบตัวต่อตัวไม่ได้
แต่รับประกันนะคะ ความรู้ความสนุกแนวคิดไอเดีย

วันนี้อยากจะพูดถึงบริษัทที่เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดี

เพราะปตทเนี่ยก็เป็นบริษัทด้านพลังงานชั้นนำของไทย

แต่ทีนี้อยากจะพูดถึงโครงการที่ตอนนี้ปตทเขาเหมือน
จริงๆมันไม่ใช่ตอนนี้หรอกเขาขับเคลื่อนมาพักหนึ่งแล้วนะคะ

แล้วเขาก็เหมือนกับมุ่งไปทางเรื่องของนวัตกรรม

ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับนวัตกรรมมากขึ้น
จนมันเกิดเป็นโครงการโครงการหนึ่งที่น่าสนใจมาก
เพราะว่าอันเนี้ยมิ้นมิ้นมิ้นดูข้อมูลคร่าวๆแล้วมิ้นรู้สึกว่ามันน่าสนใจจริงๆมันคือ
มันคือความสดใหม่ มันคือแนวคิดที่ที่มองไปข้างหน้าจริงๆ
ที่เราไม่ไม่ได้เคยชินกับความสำเร็จที่เรามีอยู่
เพราะว่าปตทเองต้องยอมรับว่าเขาก็เป็นบริษัทที่มั่นคงอะเนาะ
จริงๆเขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว แต่เขาไม่หยุดอยู่กับที่
เขายังพยายามมองหาช่องทางใหม่ มองหาโอกาสใหม่
วันนี้มีแต่ความใหม่ทั้งเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคุยกับคนใหม่ที่เราจะเจอกันวันนี้
แต่เขาก็ไม่ใหม่สำหรับปตทแล้วนะคะเขาอยู่ในวงการนี้มานานมากแล้ว
วันนี้คุยกับคุณทันนะคะ คุณทันเหลียงไพบูลย์ค่ะ

ต้องถามก่อนให้คุณทันแนะนำตัวก่อนละกัน
ตอนเนี้ยหน้าที่ตำแหน่งที่คุณทันรับผิดชอบอยู่เนี่ยคืออะไรบ้าง
แล้วก็ทำงานกับปตทมานานแค่ไหนแล้วคะ

ก็จริงๆทำงานมาแล้วที่ปตท.
อายุงานเนี่ยประมาณ แปด ปีนะครับ
ก็อยู่เหมือนกันสักครั้งแล้วแหละแล้วก็วนไปวนมาในประหว่างมาหลายหน่วยงาน
อ่า ทีเนี้ยคือพอพูดถึงชื่อปตทเนี่ยทุกคนก็ต้องนึกถึงพลังงานแหละนะคะ
เอ๊ะบางคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะปตทแตกลายเหรอ แตกลายทำกาแฟหรือเปล่าหรืออย่างไร
จริงๆโครงการนี้มันเป็นเหมือนเรือเล็กอะครับมันเริ่มมาจากสมัยที่เป็นวิกฤตน้ำมันเนาะ
ปตทเนี่ยก็ก็เปรียบคล้ายๆเรือใหญ่ก็ถ้าเรือใหญ่จะหันหัวทีเนี่ยมันก็ใช้แรงเยอะนิดนึง
ทางผู้บริหารก็เลยเห็น ว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราลองคอนเซ็ปต์ใหม่ไหมลองไปส่งเรือเล็กออกไปตามหาเกาะมหาสมบัติดู อืม อ่า

ใช่ครับเหมือนเรือเล็กเรือเร็วทีนี้ถ้า เราเจอเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยกลับมาบอกยานแม่ว่า ให้หันหัวไปทางนู้นทางนี้อะไรอย่างนี้ อ่า

ใช่ครับแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราไปแล้วไปเจอคลื่นลมพัดแรงอย่างเงี้ยแล้วเรือล่มไปอะมันก็เสียหายไม่เยอะก็เป็นเรือเล็ก
อ่าก็ยังมีแบบยานแม่ส่งใครมาช่วยได้

ชื่อนี้มันเริ่มมาจากเราเราก็ถามกันในทีมแหละว่าจะเอาเอาชื่ออะไรดีตั้งกันเอง
คือตื่นตลอดเวลาแล้วก็ลุยตลอดเวลา

เป็นเหมือนแบบการแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วนอย่างนี้ไหม
ก็ใกล้เคียงนะครับแต่หลักๆน่าจะเป็นการทดลองอะไรด้วยความเร็วนิดนึง
เพราะปกติแล้วว่าเวลาองค์กรใหญ่เราจะทดลองอะไรเนี่ยก็จะมีขั้นมีตอนเยอะ
เพราะว่ามันมีความเสี่ยง ต้องจำกัดเออแต่ด้วยความที่เราเป็นเรือเล็กเรือเรือเร็วอย่างเงี้ยครับก็ อืม
ก็สามารถทำได้ทำได้เลยครับผม อื
จริงๆเราไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเราเน้น ที่สำหรับตลาดไทยเป็นพิเศษ อืม
คือคอนเซ็ปต์เราคือ เราเราอยากทำอะไรที่จริงๆก็ได้ทั้งเงินและกำไรสำหรับปตท. อืม
มันก็จะเน้นหนักไปที่เรื่องของนวัตกรรมป่ะคะ อ่า

แล้วคุณทันเป็นคนแบบอินกับเรื่องนวัตกรรมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ?
จริงๆถ้าในในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านวัตกรรม สำหรับทุกๆคนเนี่ยหมายความ เหมือนกันหรือเปล่า

แต่สำหรับผมอะนวัตกรรมคือการแก้ปัญหา แล้วก็แก้แล้วมันทำให้มันดีขึ้น
ก็เลยสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ ผมเชื่อว่ามันเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา
ก็แค่เริ่มต้นสงสัยแล้วก็เริ่มต้นความแบบไม่พอแล้วก็คิดว่าอยากจะแก้ปัญหาครับ
ถ้างั้นคุณทันคิดว่า นวัตกรรมเนี่ยมันมันขับเคลื่อนอะไรได้บ้างเออ โอ้จ
จริงผมผม เชื่อว่ามันขับเคลื่อนทุกอย่างเลยครับ
ถ้าเกิด เอาใกล้ตัวเรามากที่สุดเนี่ย อ่าอย่าง เช่นสมาร์ทโฟน ทุกอย่างเลยเหรอเออ เออเออ
ที่ก่อนหน้านี้ยุคก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบกดกดโทรศัพท์ธรรมดาค่ะ

ถ้างั้นถามแบบนี้ดีกว่าค่ะ คือพอได้ยินคำว่านวัตกรรมปุ๊บเนี่ย
หลายคนจะต้องนึกว่ามันคือแบบ มันคือความยิ่งใหญ่อะเนาะ
มันคือการแบบว่าริเริ่มประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆออกมา
ซึ่งโอ้โหมันจะต้องแบบมันต้องเป็นคนที่ฉลาดมาก
หรือมันต้องเป็นคนที่เก่งมากในการที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยออกมาได้
ถ้าสำหรับผมอะนวัตกรรมอะส่วนหนึ่งที่คิดกันถึงบ่อยๆ
คือเทคโนโลยีใหม่ๆล้ำๆเนาะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันคือ การดีไซน์ อืมใช่ใช่
ที่มันทำให้ ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
คือจริงๆแล้วมันก็คือแบบอะไรก็ได้ที่มันแบบมันใหม่เนาะ
แล้วมันก็ตอบโจทย์คุณทันใช้ชีวิตกับอะไรอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเลยปะ

จริงๆไม่ได้เห็นตั้งแต่เด็กนะครับเด็กเด็กผมก็เล่นดินเล่นทรายทั่วไป
แต่ว่าอันนึงที่อาจจะ อาจจะเกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่เลี้ยงที่เลี้ยงดูมาเนี่ย
คือเขาไม่เคยหยุดตอบคำถามเลยคือผมเป็นคนขี้สงสัยมาก
สงสัยแบบประเภทว่าทำไมผัดผักบุ้งแล้วถึงไฟแดง
แล้วทำไมผัดกะหล่ำแล้วทำไมมัน ถึง ไม่มีไฟอะไรอย่าง เงี้ย อย่างน ไฟ ไม่แทงเออเออ
อยคือการการตอบคำถามถึงแม้มันจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ
มันก็เป็นการ ที่ช่วยให้เราไม่กลัวที่จะกล้าตั้งคำถาม อืม
อืม เออเรื่องนี้สำคัญ จริงแล้วสำหรับ ผมอะ ถ้าเกิดกล้าที่จะถามอะ
คำถามนั้นมันมัน worth ที่จะถามอยู่แล้ว
อืม ไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไร อย่างงี้เปล่าคะ?

ด้วยความที่เราเป็นคนเจ้าหนูจำไม่ขนาดเนี้ย
การที่เราแบบเลือกปตทหรือว่าไปทำงานที่ปตทอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีส่วนส่งเสริมหรือว่า เขาให้โอกาสเราตรงนี้ไหม
ที่มีเด็กๆหลายๆคนเด็กรุ่นใหม่แล้วก็มาทดลองทำอะไรหลายๆอย่าง
ทีนี้อาจจะต้องต้องมองกลับไปนิดนึงอย่างเช่นปตทเนี่ย
แบบนี้มันก็จะมีความชัดเจนของมันอยู่แล้ว
พวกนี้ครับ ก็คือพอเวลาเราตั้งคำถามเนี่ย ค่ะ
เราจะได้คำตอบ เพราะว่ามันมีวิธีการทำที่ค่อนข้างชัดเจน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ตั้งคำถามแล้วเนี่ยอืม
มันก็จะมีสิ่งที่ โดยทั่วไปก็จะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ก็แบบเฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้ดีหรอก
อีกคนนึงก็ แบบ เออมันก็น่าสนใจดีนะมันก็จะเสียงแตกเสมอครับ เออเออ
ต่อให้เสียงแตกเนี่ยเขาก็ยังให้ทีมตัดสินใจว่าจะไปต่อไหม
คือแปลว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ทีมใช่ไหมคะไม่ได้
ไม่ได้อยู่ที่การแบบว่าเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงใช่ไหมอยู่ที่ทีมเราล้วน
ใช่ครับเพราะว่าคนขับเรือเล็กเป็นทีมถ้าเกิดเอาเรือออกไปล่มก็ก็ทีมก็รับผิดชอบ เอา

ใช่เพราะว่าพอการทำอะไรใหม่ๆอะมันก็แอบน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
เพราะว่ามันไม่เคยมีหนึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนสองก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบประสบความสำเร็จมากแค่ไหน
จากที่เมื่อกี้ที่คุณทันบอกว่าปตทเนี่ยเป็นเรือใหญ่ถูกป่ะคะเป็นแบบเป็นยานแม่เนาะ
เขาก็จะมีโครงสร้างมีแบบแผนที่ค่อนข้างชัดเจนมีสูตรของเขาอะในการที่เขาจะทำทุกอย่างตามลำดับขั้นตอน
ทีนี้อย่างเราในฐานะเอ่อเรือเล็กแบบเนี้ยค่ะเรา เราเราทำงานกันยังไงอะ
ด้วยความที่เราต้องแบบเริ่มใหม่อยู่ตลอดเวลาหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
แล้วเราเรามีอะไรเป็นตัวยึดเราเราเราวางแผนการทำงานกันยังไงแบบไหนบ้างคะ
สำหรับเรือเล็กนะครับ process สั้นลงกว่ากว่าการทำแบบปกติมาก
กว่าการทำธุรกิจปกติ มาก เพราะว่า จริงๆด้วยคอนเซ็ปต์ของเรือเล็กเนี่ย อืม อืม
คือเราจำกัดความเสี่ยงด้วยจำนวนเงินก่อนคือเราแบบไม่ได้สามารถได้เงินได้กินละแบบหลายร้อยล้าน
แล้วเดี๋ยวค่อยไปขออนุมัติให้มันไปใหญ่

ปีเราสูญเสียไปเท่าไหร่แล้วคะในปีแรกอะถามปีแรกก่อนดีกว่าตอนแรกเริ่ม

ใช่ครับคือจริงๆผมจำยอดที่ชัดเจนไม่ได้แต่น่าจะหลักสิบ
แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย เราเราเสียไปกับการเรียนรู้อะครับกดดัน
คือ๑๐ล้านนั้นคือถ้าเกิดเรามองเป็นการทำธุรกิจเนี่ย
ก็คือก็คือเจ๊งแหละครับคือสิบล้าน หรือหลายสิบ ล้านเนี่ยมันก็ burn หายไป เศร้าอะ
แต่ว่าอีกมุมนึงก็คือ เราได้ทดสอบหลาย business model เราเข้าใจ customer ในประเทศไทยมากขึ้น อืม
แล้วก็จน ทำให้มาถึงแบบเนี่ยจากปีที่แล้วจนปีนี้ครับมีบริษัทที่เกิดจาก อืม
คือเดี๋ยวนะ ตอนแรกดูว่าเราหาแค่ solution อันนี้คือเราสร้างบริษัทเลยเหรอ

เราหาธุรกิจใหม่ของปตทเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหาแค่สลูชั่นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสีดเล็กใช่ไหมครับ
แต่การเอา solution นั้นนะมาทำเป็นเป็นธุรกิจจริงๆแล้วออกมาเป็นบริษัทได้เนี่ยมันถึงจะโตได้ครับ
โอ้โหแบบนี้แปลว่าในอนาคตนี่ปตทก็จะแบบ ใช้คำว่าขยายขยายอาณาจักรจะผิดไหมนะก็จะมีกองทัพเป็นของตัวเองอย่างนี้ป่ะคะถ้าเปรียบ

ค่ายหมอมีกองทัพเป็นของตัวเองเนาะแต่นี่ก็คือแปลว่าเรา ไม่จำกัดเลยป่ะคะว่าว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหน กว้างเลยป่ะคะ ใช่
ใช่ครับจริงๆเราไม่ได้มีจำกัดว่าธุรกิจประเภทไหนแต่ว่าในส่วนของการจำกัดความเสี่ยงที่ทีมมองเนี่ยก็คือ
ถ้าเกิดมันใกล้เคียงกับธุรกิจเดิมของปตทหรือมันสามารถใช้อะไรที่ปตทมีอยู่เพื่อช่วยให้ มันประสบความสำเร็จได้เนี่ย อืม

อันนี้ถามได้ไหมคะว่าบริษัทที่ spin off มาแล้วสองบริษัทเนี้คือบริษัทแบบเกี่ยวกับอะไรบ้างทำอะไร
ก็ตอนนี้ มีตู้อยู่ในกรุงเทพและ ยี่สิบเอ็ด สถานี แล้วก็ตอนนี้มีคนมาสลับแล้วอะครั โอ้

ลับในที่นี้หมายถึงไงคะเอาเอาคันเก่ามาแลกคันใหม่อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ขี่มอไซค์มาเสร็จแล้วก็แล้วก็เปิดฝาข้างล่างอะครับ
แล้วก็ดึงแบตออกแล้วเสียบอันใหม่เข้าไปได้เลยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอ่า

งั้นแปลว่าสมมติว่าพอพอแบตหมดก็ต้องกลับมาที่สถานีให้เขาไปชาร์จให้แล้วก็เอาแบตใหม่ไปเงี้ยเหรอคะ

อืมแล้วอีกบริษัทหนึ่งอะคะ

ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่เริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณ สองสามเดือนนะครับ

จริงๆพวกเนี้ยมันมันมันรอไม่ได้ครับคือถ้าเราไม่ทำวันนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีใครสักคนทำ อ่
เราต้องแย่งชิงช่วงชิงโอกาสนั้นไว้ก่อน

แต่ว่าจริงๆมันมันมีจุดอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงแบบ ที่เราต้องแบกรับหนักๆบ้างไหมคะ
ความเสี่ยงที่เราต้องเจออยู่ทุกวันนะครับคือคือความเสี่ยงที่เราไม่รู้
เราจะมา แบบเปิดหนังสือดูมันก็ไม่ได้อืม
เออมันไม่มี แบบแผนอะไรให้เราดูเลยอะ ก็
ใช่ครับแล้วถึงถึงมันจะมีแบบแผนเนี่ยอย่างเช่นเราเคยทดลองบางธุรกิจโมเดลธุรกิจเนาะ
คือถ้าเราถ้าเราดูว่าเราไปข้างหน้าแล้ว เรามีแผนเนี่ย สมมติเราทำธุรกิจธุรกิจหนึ่ง
มีแผนแล้วหกเดือนเวลาเราเขียนแผนกันหกเดือนปีหนึ่ง
แต่เราทำไปเนี่ยสองอาทิตย์เราเห็นแล้วเอ๊ะมันมันไม่ได้ตามที่เราต้องการเลย
อย่างเงี้ยเราก็จะ รอหกเดือนเราก็เปลี่ยนแผนไม่ได้ครับเราก็ต้องเปลี่ยนเลยในสองอาทิตย์นั่นแหละอืม
ใช่ครับแต่ผมว่าสตาร์ทอัพทุกๆที่ก็น่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ผมดูสองขาเนาะขาหนึ่งเป็นเรื่องการลงทุนในสตาร์ทอัพใหม่
แล้วก็อีกขาหนึ่งที่ที่ดูเยอะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คือ สอง บริษัทที่มัน spin off ขึ้นมาครับ
จะทำยังไงให้มันพอจะมีกำไรได้บ้างในช่วงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
หรือช่วงนี้แบบไม่ต้องเอากำไรหรอกลุย เอาลูกค้า
ที่เราคิดขึ้นมาแล้วเราก็ทำแล้วเราก็สร้างเป็นบริษัทขึ้นมาอย่างนั้นปะคะ

แล้วมีคนแบบ เอ้ยผมอยากทำอันนี้แล้วเหมือนมาพึ่งพิงเราอะไรเงี้ยมีปะ
มันจะมีอยู่ สาม track track แรก เนี่ยคือการที่เราคิดเองเออเอง อืม อ่า
แล้วก็มา test เองอ่าอันนี้ก็ชัดเจนเนาะ ว่า เราอยากทำอะไรเราก็ทำเออ ชัดเจน
อันนี้แท็กนี้เราก็จะพยายามแบบมาทำอะไรด้วยกันได้บ้างไหม
เป้าหมายมีสองอันนะผมอันนึงเนี่ยเป็นเหมือน หน่วยลาดตระเวน
เพื่อดูว่าความเป็นไปของโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือว่าบริษัทพลังงานอื่นๆเขาทำอะไรกันบ้าง
เราจะได้รู้เขารู้เราครับแล้วก็ปรับตัวทัน
ไม่ว่าจะด้วยตัวเองหรือการเอากลับมาบอกคนอื่นที่ ที่ทำอยู่แล้วให้ twist ทิศทางเนี่ยครับก็จะเป็นเป็นสิ่งนั้น อ๋อ
แล้วเราใช้อะไรในการวัดผลว่า เอ้ย อันเนี้ย work อื

ซึ่งสิ่งเนี้ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด มันก็จะมีแบบอ่าพี่ๆผู้ใหญ่บางคนก็จะเห็นด้วยอืม
พี่ๆผู้ใหญ่บางคนก็จะแบบเฮ้ยจากประสบการณ์เนี่ยแบบนี้มันน่าจะไม่ work หรือมันจะไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง หลาย ๆ ครั้งนะครับ ปัญหาแบบนี้มันทำให้เราอะได้คิดรอบคอบมากขึ้น มันก็ ทำให้โครงการ ดีขึ้น อืมอื ม
แต่เท่าที่ฟังก็ดูเป็นปัญหาที่สุดท้ายแล้วก็นำไปเกิดผลดีเนาะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยก็น่าจะคล้ายๆกับ การทำธุรกิจเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่หลายๆคนที่อยากทำเนี่ยจะต้องเจอ
ซึ่งมันคือความยากลำบากในการทำให้คนอื่นเข้าใจ ความ ยากลำบากในการเริ่มอะไรที่มันเริ่มจากศูนย์เลย แล้วก็ความยากลำบากในการ หาเงินมาทำค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้ครับคือคือเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วทุกคนต้องเจอแล้วก็ถ้าจะให้ถ้าจะให้แนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจใหม่ๆ เนี่ยก็คือ ไปคุยกับคนที่เคยทำมา
เราก็ถามเขาว่าเขาเจ็บอะไรมาบ้างเรียนรู้จากคนที่เจ็บมาแล้วครับเราจะได้ไม่ต้องไปเจ็บซ้ำที่เดิมจ
มินว่าจริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีและมันเป็นภาพที่ที่ดีมากๆกับการที่เราได้เห็น
จริงๆปตทเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของเทคโนโลยีกับนวัตกรรมอยู่แล้วอะเนาะ
แต่ด้วยความที่พอเป็นบริษัทใหญ่ปุ๊บเนี่ยมินเชื่อว่าคนก็ยังจะติดภาพในความแบบ
พอมันมีการแตกลายออกมาให้เห็นถึงความที่ที่คล่องตัวขึ้นอิสระขึ้น
แล้วเราก็มุ่งเน้นไปที่แบบการหาสิ่งใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มินว่ามันเป็นทิศทางแล้วมันเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆกับ กับวงการธุรกิจไทยอะ
ว่าโลกมันหมุนไปทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ
เราก็ต้องเดินตามโลกให้ทันมันจะอยู่เฉยๆกับที่ไม่ได้
แล้วในแง่ของวงการธุรกิจมันก็เหมือนกันอะไรแบบนี้
มินว่ามันเป็นมุมมองที่ใหม่ดีแล้วมันก็น่าจะเปลี่ยนภาพจำ
ของคำว่าธุรกิจกับใครหลาย ๆ คนด้วย

เอฟนี้ถือว่าได้อะไรใหม่ๆ ได้แนวคิดและไอเดีย
เพราะว่าเอฟน่าเนี่ยจริงๆจะว่าเป็นภาคต่อก็ได้

เจอกันใหม่เอฟหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ